นี้ไม่เคยหยุดพฤติกรรมนะคะแก๊งวัยรุ่นค่ะรู้เลยว่าคู่อริอยู่ในบ้านใช่ไหม
บุกเข้าไปถึงในบ้านเขาเลยนะคะคนนึงถือไม้เบสบอลอีกคนถือมีดดาบ
ไปถึงปุ๊บรุมฟาดเขาไม่ยั้งสุดท้ายเขาชักมีดแทงสวนค่ะ
นี่ค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดอุกอาจจริงบุกเข้ามาถึงในบ้านเขาในตัวบ้านเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยคลิปนี้ถูกโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ข่าวสารเมืองปราการ วี สอง ค่ะ
คือลักษณะคือวิ่งปรีเข้ามาปุ๊บนี่เอาไม้บอกฟาดเอาฟาดเอาจนผู้บาดเจ็บเขาล้มแล้วก็ยังฟาดซ้ำอีก
เพื่อนอีกคนนึงก็วิ่งตามมาแล้วก็รุมทำร้ายกันต่อนะคะ
คือคนที่โพสต์คลิปเนี่ยเขียนข้อความบอกว่า
มารุมตีถึงบ้านผมหยิบมีดป้องกันตัวเหวี่ยงไปโดนหน้าเขา
ชิงไปแจ้งความหน้าตาเฉยแบบนี้ผมควรทำยังไงดี
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายโมงนะคะของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน
ที่หมู่บ้านในพื้นที่ตัวอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
เราส่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุค่ะ
ร่องรอยความเสียหายยังอยู่นะคะ
รถเก๋งคันสีขาวเอ่ยกันศาสตร์เอ่ยถูกทุบพังเสียหายเลยค่ะ
ได้คุยกับเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านบอกว่า
เพื่อนลูกชายมานั่งเล่นอยู่ที่บ้าน
แล้วอยู่กลุ่มคู่อริที่อยู่หมู่บ้านติดกัน
ก็บุกเข้ามาทำร้ายเพื่อนลูกชายคนนี้แหละ
ทำร้ายกันแบบต่อหน้าต่อตาไม่เกรงกลัวกฎหมายอะไรเลย
นี่เขาเป็นผู้ใหญ่เห็นเป็นหัวหลักหัวตอซะแบบนั้น
ยื่นคำขาดกับลูกเลยบอกไม่ให้เพื่อนคนนี้มาบ้านแล้วนะ
แต่ว่าถามว่าจะแจ้งความไหมพ่อบอกคงไม่แจ้ง

มีแค่กันสาดรถยนต์ที่เสียหายเฉย
ทีมข่าวเราได้คุยกับเพื่อนของลูกชายเจ้าของบ้าน

เขาบอกว่าโอ้โหแผลเนี่ยยังอยู่ที่หน้าแข้งที่เข่าเนี่ยเห็นแผลชัดเจนนะคะ
น้องบอกว่าคือก็นั่งเล่นอยู่ที่บ้านดี
พอดีมีมีดทำครัวตรงนั้นเขาก็คว้ามาป้องกันตัว
มีดไปโดนผู้ก่อเหตุได้รับบาดเจ็บ
สาเหตุคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นเรื่องการถูกจับคดีกัญชาในอดีตค่ะ
เพื่อนผมโดนก่อนครับคนที่นั่งอยู่ในคลิปอะครับ
อันนั้นเพื่อนผม แล้วเขาก็หันมาเห็นผม
เขาก็วิ่งเข้ามาอีกคนนึงมารุมตีผมครับ
ผมก็หยิบมีดแถวนั้นเหวี่ยงไปโดนหน้าเขาครับพี่
แล้วผมก็ล้มลงครับเขาก็ลุมตีขาผมครับ
เขาก็เห็นแผลมั้งครับพี่หยิบเห็นเลือดหยดแล้วเขาก็ไปแล้ว
ตำรวจเขาถามว่าของใครถ้าไม่ยอมรับเขาจะให้เป็นของลูกเขาครับพี่
เพราะว่าลูกเขานอนอยู่

ทีมข่าวก็เลยไปบ้านของคู่อริที่บุกเข้ามาตีเขาถึงบ้านนี่แหละ
อยู่ใกล้ใกล้กันแต่ว่าไม่เจอน้องนะคะ
เพราะว่าน้องเองก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่เจอแฟนสาวของคนที่บุกเข้ามาตีนี่แหละคนก่อเหตุเนี่ย
เขาบอกว่าประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าคนถูกทำร้ายอะ
เข้ามาอยู่กินที่บ้านของคนก่อเหตุแล้วก็ถูกจับคดีกัญชา
ครอบครัวก็ใช้เงิน สามพัน บาทยื่นประกันตัวมาให้
แล้วทำสัญญากันว่าจะต้องทำงานใช้หนี้
แต่ว่าคนที่ถูกทำร้ายไม่ยอมทำตามสัญญาไง
แล้วยังมีการแชทท้าทายใช้คำพูดข่มขู่ด้วยบอก

แต่เขาบอกว่าคนก่อเหตุโดนมีดเข้าไปนี่ปากเวอะเลยนะคะ

ใบกระท่อมมันยังไม่ถูกกฎหมาย
เขาเลยติดช่วงนั้นเขาเลยเอาไปประกันตัวออกมาให้
โดยที่เงินเขาเขาบอกว่าเดี๋ยวทำงาน
ทำงานเนี่ยเดี๋ยวทำงานกับพ่อนี่แน่
ว่าแบบว่าเดี๋ยวหักให้เขาทีละห้าร้อยทีละพันอะไรประมาณนี้

เหตุการณ์นี้ตำรวจยังไม่ได้ดำเนินคดีใครเลยนะคะ
เพราะว่าทั้งสองฝ่ายยังไม่มีใครแจ้งความเลย
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายที่บุกมาตีเขาก่อนแล้วถูกแทง
หรือว่าฝ่ายที่โดนทำร้ายก่อนแล้วไปแทงเขา